อุบัติเหตุสลดครับนางแบบอายุสามสิบสี่ปี

ช่วงนี้ฝนตกตกขับรถระวังระวังนะ

คือนางแบบคนนี้เธอขับรถฝ่าสายฝนมา ค่ะ

เสียหลักฮะช่วงบางปะอิน

แล้วปรากฏว่าไฟมันลุก
แล้วเธอออกจากตัวรถไม่ได้ฮะ

คลอกเสียชีวิตครับคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตะบนเชียงรากน้อยนะครับ
เร่งฉีดน้ำดับไฟนะครับที่กำลังลุกไหม้
รถยนต์มัสด้าสองสีน้ำตาลทะเบียนหกกไก่ลลิง

หลังจากรถคันนี้เสียหลักพลิกคว่ำบนถนนกาญจนาพิเศษครับ

ช่วงหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบเจ็ดขาเข้ามุ่งหน้าไปบางบัวทองครับ
ตะบนเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งสามสิบห้านาทีของวันที่ยี่สิบห้ากันยายน

เสาร์ต่ออาทิตย์ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีครับ
จึงสามารถคุมไฟเอาไว้ได้ครับ
หลังจากไฟดับ ตำรวจภูทรบางปะอินครับ
แล้วก็กู้ภัยเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ในรถไปพบร่างของผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงครับ
สภาพศพของเธอเนี่ยไฟไหม้เกรียมทั้งร่างกายฮะ
เจ้าหน้าที่จึงนำศพออกมาตรวจสอบ
เห็นอย่างเดียวคือเล็บทาสีฟ้า
จากนั้นนำร่างส่งชนะสูตรเบื้องต้นที่โรงพยาบาล
มาทราบภายหลังว่าเธอชื่อนางสาวสุรีรัฐ
หรือว่าแอลมณัฐสิริอมรครับ
อายุสามสิบสี่ปีดูสิครับโอ้โหเธอสวยมาก
อ๋อนี่ไงเล็บฟ้าเลย ใช่ฮะ

นอกจากนี้นะครับจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ยังพบอีกว่าบริเวณโดยรอบนะครับ

ประกอบกับเส้นทางดังกล่าวนะครับมืด
แล้วซ่อมถนนด้วยไงอ๋อมืดด้วยซ่อมถนนด้วยเนี่ย
แล้วก็มีรอยเนี่ยกัดเร็ว
นี่คือถ้าไม่มีไฟจากรถฉุกเฉินนี่คือมืดเลยนะ
มืดตึ๊บเนี่ยครับมีรอยชนไอ้ที่กั้นขอบทางหรือกัดเร็วไปด้วย
เศษชิ้นส่วนรถกระจัดกระจายครับคาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุฝนมันตกนะฮะแล้วถนนก็อยู่
ระหว่างการซ่อมแซมแสงสว่างก็ไม่เพียงพอ

แล้วก็เสียหลักพลิกคว่ำจนเกิดไฟไหม้และเธอเสียชีวิตในที่สุด
จากเหตุการณ์สลดนะครับคุณผู้ชมเราไปดูในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเธอ
โอ้โหเพื่อนสนิทรุ่นพี่ที่สนิท
มาโพสต์แสดงความเสียใจครับกับการจากไป

ส่วนใหญ่บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่กระทันหัน

และเธอจะอยู่ในใจเพื่อนตลอดไป
ผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ
กับเหตุการณ์ครั้งนี้กับครอบครัวของเธอครับ